อยู่ที่บ้านนะครับนี่ฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นในบ้านพักที่หมู่สี่ตำบลอ่างทองอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนะครับสภ.เมืองกำแพงเพชรหลังได้รับแจ้งเหตุก็มาตรวจสอบ
ผู้ที่เสียชีวิตนะครับอยู่บนแคร่ที่บ้านชื่อนายอำนวยสุริวงศ์อายุหกสิบแปดปี
มีบาดแผลเวอะขนาดใหญ่นะอยู่ที่ขาหนีบสองแผลด้วยกัน
เป็นจุดเส้นเลือดใหญ่นะครับแล้วมีเลือดกองใหญ่เนี่ยไหลนองอยู่เต็มพื้นเลย
หลังจากนั้นก็ส่งศพไปชนะสูตรตามขั้นตอนก่อนนะครับ
ขณะเดียวกันวันนี้นะครับที่เราลงพื้นที่ไปเนี่ย
หลังจากทราบข่าวว่ามีผู้เสียชีวิตจากการถูกหมูป่าตัวใหญ่ที่เลี้ยงเอาไว้
ขวิดขย่ำจนเสียชีวิตเนี่ยนะ ไปที่บ้านของลุงอำนวยนะฮะผู้ตาย
ครอบครัวกำลังจัดพื้นที่เพื่อเตรียมงานศพนะครับ
แล้วก็รับศพมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านนี่คือลุงอำนวยนะครับ
คือทุกคนก็โศกเศร้าแล้วฮะไม่มีใครคาดคิดว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
เพื่อนบ้านที่มาเจอคนแรกเนี่ยนะฮะที่เห็นเหตุการณ์นะครับ
ชื่อลุงวิเชียนนะครับอายุเจ็ดสิบสองปี นี่แกก็พาผู้สื่อข่าวของเราเดินดูเล้าหมู
แล้วก็เป็นจุดที่มาเจอศพของลุงอำนวยด้วย นี่ยังมีร่องรอยการต่อสู้
ระหว่างเจ้าของกับหมูป่าอยู่เลยแล้วก็จุดที่แกล้มลงไปเสียชีวิตนี่
หมูตรงนี้นะฮะ เลี้ยงหมูป่าไว้ ซึ่งพบว่าหมูป่าเนี่ยได้ขุดแล้วก็ดันถังกัลลอนใส่น้ำ
นี่แล้วก็ท่อที่เป็นท่อพญานาคสูบน้ำแล้วก็กระถางต้นไม้ด้วยแถวเนี้ย
เนี่ยคอกพังนี่สิ่งของพังเสียหายหมด หมูป่าเนี่ยกระแทกออกมาหมดเลยนะฮะ
คาดว่าหมูป่าเมื่อวานนี้น่าจะตกมัน เพราะปกติมันจะไม่มีอาการดุร้ายขนาดนี้
ซึ่งหมูป่าตัวนี้เนี่ยลุงอำนวยแกซื้อมาเลี้ยงตั้งแต่มันยังตัวเล็กอยู่เลยนะฮะ
ปกติมันเชื่องนะมันไม่ดุร้ายนะ เมื่อวานน่าจะตกมันแล้วก็พังคอกออกมา
วิเชียนนะฮะที่เป็นเพื่อนบ้านที่เห็นเหตุการณ์นะครับบอกว่าอย่างนี้ฮะ
เย็นเมื่อวานนี้ ลุงอำนวยผู้ตายเนี่ย ไปเรียกลุงวิเชียนที่บ้านให้มาช่วยเอาหมูป่าเข้าเล้า
ลุงวิเชียนแกบอกว่าแกยังบอกไปเลยว่าโอ้จะไปยุ่งอะไรกับมันมันกับมันก็ปล่อยมันไปสิ
หมูบงหมูป่าเพราะว่าลุงแกกำลังดูละครอยู่ ระหว่างนั้นคาดว่าลุงอำนวยแกก็คงเดินไปไล่ต้อนหมูป่ากลับเข้าเล้าคนเดียว
นี่ตัวนี้นะครับท่านผู้ชมครับ นี่วันนี้มันนอนอยู่อย่างนี้นะ นี่ฮะ คือเขาไล่จับกันมันก็
เห็นบอกวันนี้ตายแล้วด้วย คือเมื่อวานเนี่ยพอลุงอำนวยมาไล่ต้อนมันเข้าเล้านะครับ ก็เลยถูกมันขวิดนะฮะ
แล้วมันควิดเข้าไปเนี่ยเข้าขาหนีบสองข้างพอดีนะฮะมีสองแผลใหญ่เป็นเส้นเลือดใหญ่พอดี
ก็บาดเจ็บเลือดไหลเยอะหมูป่ามันก็วิ่งไปซ่อนอยู่แถวพื้นที่บ้านนั่นแหละ
ส่วนลุงอำนวยแกก็เดินไปตะโกนขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้านที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกันนะรวมถึงบ้านของลุงวิเชียนด้วย
ตะโกนบอกช่วยด้วยช่วยตามญาติให้หน่อยถูกหมูป่ามันควิดเอาหลานชายของลุงวิเชียนก็วิ่งออกมาบอก
บอกนี่หมูหมูป่ากัดตานวยนะก็เลยรีบวิ่งไปดูกันแต่ตอนนั้นไปถึงเนี่ยไม่เจอนะฮะ
แล้วก็พบว่ามีรอยเลือดเนี่ยหยดเป็นทางนู่นนะไปถึงหลังบ้านของลุงอำนวย
แล้วไปเจอลุงอำนวยนอนอยู่บนแคร่หลังบ้าน คาดว่าคงจะพยายามกลับมาที่บ้าน
แต่คงจะหมดแรงก่อนเพราะว่าเสียเลือดเยอะนะครับก็เลยมานอนอยู่ที่แคร่หลังบ้าน
ที่ชาวบ้านมาเจอก็หายใจรวยรินแล้วเขาก็รีบแจ้งกู้ภัยแจ้งตำรวจกัน
แต่สุดท้ายพอมาถึงก็ลุงแกเสียชีวิตไปแล้วนะครับทุกผู้ชมครับ
ส่วนหมูป่าตัวที่ก่อเหตุเนี่ยชาวบ้านยืนยันว่าปกติมันเชื่องมาก
ออกจะขี้เล่นด้วยซ้ำ ไม่เคยทำร้ายใครมาก่อน
แต่พอมันเริ่มโตขึ้นเนี่ยมันเป็นตัวผู้นะฮะ
คาดว่ามันน่าจะเริ่มเป็นนุ่มแล้วมันตกมัน
เพราะลุงอำนวยกันเลี้ยงตัวเดียวก็เอามาเลี้ยงแต่ตัวเล็กอะ
ทีนี้พอตกมันแล้วก็มันก็คงจะคลุ้มคลั่งขึ้นมานะครับ
ซึ่งความจริงแล้วเนี่ยลุงวิเชียนบอกเคยเตือนไปแล้วนะ
บอกให้ระวังหน่อยนะอ่าเดี๋ยวมันกลัดมันมันตกมันขึ้นมาเนี่ย
ยุ่งสุดท้ายมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นจริง
ก็มาไล่กันเข้าล้าวเย็นๆกลับมาก็มาไล่กันเข้าล้าว ทีนี้หมูมันก็มันบอกว่าหมูมันทุ่มมันครั้งแล้วแล้วผมก็บอกไอ้หน่วยมึงอย่าไปยุ่งกับมันเดี๋ยวมันจะเล่าว่ามึงตายนะ แต่นี่มันก็ยังทำอยู่เรื่อยๆนะแต่นี้ก็ไม่อยากให้ใครมันเลี้ยงนะเห็นว่าเป็นของ
น้องสะพ้ายของผู้ตายบอกว่าเมื่อวานนี้ช่วงที่เกิดเหตุ
อยู่ข้างบ้านได้ยินเสียงพี่เขยก็คือลุงอำนวยนะฮะไล่จับหมูป่า
จากนั้นได้ยินเสียงพี่เขยเนี่ยร้องขอความช่วยเหลือบอกว่าถูกหมูป่าควิดก็รีบออกมาดู แต่พอมาถึงก็พบว่าแกนอนเสียชีวิตบนแคร่
จะพาไปหาหมอก็ไม่ทันแล้ว ค่ะ นะเพราะว่าเสียเลือดเยอะมาก
ก็คือหมายความว่าเพิ่งเกิดเหตุเมื่อวานนี้ มันโดนทีนึงแล้ว โดนตรงแขน แล้วเสร็จแล้วเขาก็ไปเรียกตรงข้าม ไปเรียกตรงข้ามบอกให้น้องชาย น้องชาย มาดูหน่อย ดูหมูหน่อยหมูมันตัก เสร็จแล้วก็ อืมอืม
ก็วิ่งกันมาหมดเลยพอมาถึงปุ๊บก็ไม่ทันแล้วเพราะเลือดออกเยอะ จ้ะ ครับ
แล้วเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางคืนเลยใช่ไหม
ประมาณสองเกือบสองทุ่มอะจ้ะ

ก็คือหมายความว่าเพิ่งเกิดเหตุเมื่อวานนี้เป็นเหตุการณ์แรกเลย
น้องสะพ้ายบอกว่าลุงอำนวยแกอยู่บ้านคนเดียวนะฮะ
แล้วอยู่อยู่คนเดียวเนี่ยแกก็เลย อยากจะเลี้ยงหมูป่า
เมื่อหลายเดือนก่อนแล้วนะแกไปเลี้ยงไปซื้อหมูป่ามาตัวหนึ่งนะครับ

จนเวลาผ่านมาหลายเดือนเนี่ยมันก็โตขึ้นโตขึ้น
น้ำหนักตัวเนี่ยเกือบร้อยกิโลกรัมนะฮะ
เป็นหมูป่าพันธสมนะฮะ
เขี้ยวก็ยาวเนี่ยสองนิ้วครึ่งนะครับ
แล้วพอโตขึ้นนิสัยมันก็เริ่มดุร้ายขึ้น
ถึงขั้นที่ว่าไม่มีใครกล้ามาหาแกที่บ้าน

หลังจากเกิดเหตุที่มันคลั่งแล้วมันควิดลุงอำนวยจนแกเสียชีวิตเนี่ยนะครับ

ชาวบ้านก็ออกไล่ตามหาหมูป่าตัวนี้นะครับ
พบว่ามันกลับมานอนอยู่ในเล้า
ท่าทางยังดุร้ายอยู่ตอนนั้นพยายามจะจับกันจับไม่ไหวฮะ
มันพุ่งเข้าใส่ชาวบ้านด้วยต้องวิ่งหนีกันกระเจิงเลย
เลยต้องตัดสินใจใช้ปืนยิงมันไปสองนัด

แต่ชาวบ้านก็ไม่กล้าเข้าไปใกล้นะครับ
กลัวมันจะลุกขึ้นมาอารวาสอีกรอบนึง
แล้วเขี้ยวมันก็ยาวจริงสองนิ้วกว่า
ก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยตรวจสอบ
แต่พอเจ้าหน้าที่มาถึงเนี่ยระหว่างนี้ฮะที่แจ้งเจ้าหน้าที่ไปเนี่ย
มันก็ค่อยหายใจแผ่วลงแผ่วลงแล้วก็ตายในที่สุด

วันนี้ญาติญาติเขาก็เลยชำแหละเลยนะฮะอ่า
เจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่า ผู้ตายที่เป็นเจ้าของหมูป่าเมื่อวานนี้
ตอนที่พยายามป้อนหมูป่าเข้าเล้าเนี่ย
มันก็คงจะคลั่งขึ้นมา
ก็เลยควิดกัดขย่ำแล้วเข้าที่ช่วงที่เป็นขาหนีบหน้าขาที่เป็นเส้นเลือดใหญ่นะฮะ
พยายามขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้านแล้วแต่มาช่วยกันไม่ทันนะครับ

ก็เลยไปนอนเสียชีวิตอยู่บนแคร่ที่บ้าน